ไทยรัฐนัดคุย
คุณผู้ชมคะอ้นบันเทิงไทยรัฐคุณผู้ชมอยู่กันในช่วงไทยรัฐนัดคุยค่ะ
วันนี้อ้นมีนัดคุยกับนักร้องชื่อดังยุค เก้าสิบ
ได้ยินมาว่าตอนนี้พาลูกพาภรรยากลับใต้หนีโควิดไปแล้ว
ไม่รู้เรื่องราวเป็นยังไงพูดคุยกับเขาเลยค่ะ

เนดาสวัสดีค่ะ

ทราบว่าตอนนี้ไปอยู่ที่นครศรีธรรมราชบ้านเกิดครูก้อยแล้วเนี่ย

การระบาดครั้งที่ครั้งที่สามนะฮะมันเริ่มจะก่อตัวเนี่ย
เหมือนกับเราเริ่มรู้ตัวเราได้ประสบการณ์จากสองครั้งแรกแล้ว
ก็เลยตัดสินใจว่าคุณก้อยก็บอกเออคิดถึงคุณพ่อคุณแม่พอดี
ก็เลยตัดสินใจออกเดินทางเลยในวันนั้นน่ะ

เราก็ยังมีการกักตัว สิบสี่ วันนะครับ

ค่ะ เราเราอยู่บ้านซะส่วนใหญ่อยู่

กินผักกินหญ้ารอบๆรั้วเนี่ย ค่ะ

ผลกระทบที่ได้รับจากโควิดระลอก
นี่กระทบกับพี่เจมส์ครูก้อยยังไงบ้าง

เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของงานในเรื่องของรายได้

ทุกคนเป็นอันเข้าใจว่าพวกเราทุกคน

ตอนนี้ก็เยอะแยะไปหมดนะฮะ
ในทางของครูก้อยนะคะครูก้อยเป็น
ได้ให้ความรู้แม่ๆเต็มที่เพราะว่าหลายๆคนก็ from home
ก็เหมือนครูก้อยก็ work from home เพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องของการให้ความรู้ในเรื่องของโภชนาการการเตรียม
ตั้งครรภ์ในสำหรับของช่วงโควิดก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก
เขาก็ยังรอยังรอความรู้จาก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่งส่งต่อความรู้ให้ทุกๆทุกๆสัปดาห์
พี่เจมส์คะขออนุญาตสวิตช์ไปถามเรื่องครอบครัวหน่อยค่ะ
เพราะว่าเราติดตามโซเชียลของพี่เจมส์แล้วก็ครูก้อยอยู่ตลอดเวลา
มีวิธีการเติมความหวานให้ชีวิตคู่ยังไงคะ?
ต้องไม่คิดว่าคู่ชีวิตเราเป็นของตายก่อน เพราะถ้า ค่ะ
ว่าคิดว่าเขาเป็นของตายมันก็ตาย
ค่ะ
เราเองเรายังต้องการชีวิตชีวานะครับเรายังต้องการความสุขจากการมีชีวิตคู่
เนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เราต้องการอะไรเนี่ยเราต้องให้สิ่งนั้นกับคู่ของเราก่อนนะครับ
นี่ก็เป็นวิธีคิดของพี่เจมส์ในการที่จะทำให้ความรักน่ะมันไม่เก่าไปตามกาลเวลา
เราพยายามจะเขาเรียกว่าอะไรเราจะพยายามทำให้มันกลายเป็นเป็นแฟนกันมากที่สุด
นะคะ ค่ะ คือรักสุดท้ายของใจ จะขอวางชีวิตไว้กับคนนี้ ใส่ใจในรายละเอียดใช่ไหมเออพอ เราแบบเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ยบางทีไอ้คำว่าแฟ ค่ะ
มันหายไปเลยนะ มันกลายเป็นสามีภรรยาหรือว่ากลายเป็นคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยทุกวันนี้เรายังแบบกลางคืนลูกหลับมานอนดูหนังด้วยกันเอามากินอาหารมาค่ะค่ะ
ทำอาหารด้วยกันเราเหมือนกับกลางคืนที่ลูกหลับเราเหมือนมีปาร์ตี้ของเราอะ ค่ะนี่คืออย่างน้

ภารกิจพิชิตเบบีคนที่สองไปถึงไหนแล้วคะ?
จริงๆ ตอนนี้เข้ามาเขาเรียกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
ของภารกิจพิชิต baby อิกซี่ baby คนที่สองก็คือ
เก็บไข่เสร็จแล้วได้ตัวอ่อนเรียบร้อยแล้ว
นะคะค่อนข้างแบบแข็งแรงเลยทีเดียวชายหนึ่งหญิงหนึ่ง

แล้วก็รอย้ายตัวอ่อนกลับเข้ามาฝัง
ที่โพรงมดลูกเหลือแค่นั้นเองค่ะ
คุณพ่อคุณแม่แอบหวังไหมคะว่าลูกคนที่สองอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
พี่เจมส์เขาอยากได้หญิงอีกนะคะทั้งที่เขา
ได้ผู้หญิงอยู่แล้ว แต่ว่าตัวครูก้อยอะอยากจะมีทั้งหญิงอยากจะมีทั้งชาย ก็เลย ค่ะ
ใจอยากจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นห่วงว่าคุณแม่เขาจะคลอด

คือต้องรอต้องรอคนที่สองก่อนแล้ว ดูสภาพกายครูก้อยตอนนั้นว่าจะไหวไหมถ้าไหวก็อยากไปไปรับมาให้ครบเป็นสามนะคะ ค่ะ ค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะครูก้อย
ขอให้มีตามที่ปรารถนาเลยนะคะ

เจมส์คะอยากให้พี่เจมส์ทิ้งท้ายหน่อยค่ะ
ทราบว่าพี่เจมส์ก็มีซิงเกิ้ลเหมือนกันแฟน
แฟนต้องคิดถึงแล้วอยากฟังเพลงพี่เจมส์
เขาเรียกว่าปล่อยซิงเกิลสวนกระแสมากเลยตอนนี้

ก็ตอนนี้มีอัลบั้มใหม่นะครับ
ตอนนี้มีซิงเกิ้ลแรกเป็นเพลงที่ขยับเต้นรำได้
เชื่อพรุ่งนี้หรือชาติหน้าอยากบอกเธอให้รู้ ก่อนที่มันจะสาย พรุ่งนี้หรือชาติหน้า สิ่งใดที่มาก่อน วินาทีสุดท้าย มีใครเลยจะรู้ สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ คือคำว่ารักเธอ

สำหรับต้อนรับคนที่กำลังเก็บตัวอยู่ที่บ้านเนี่ย

แฮชแท็กนะครับ Shuffle with เจมส์เรืองศักดิ์

ที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้รางวัลถึงห้าหมื่นบาท

ด็กๆนะคะ มีตั้งแต่รุ่นเด็ก ๆ เลยนะพี่เจมส์นะเจ็ดขวบหกขวบ
มีทั้งเด็กเล็กเด็กสาวเด็กหนุ่มมีหมดเลย
ก็ว่าเออช่วงที่ที่แบบเก็บตัวก็ได้สร้างกิจกรรมอะไรดีๆให้กับให้กับเยาวชนด้วย
ค่ะครูก้อยแนะนำเพจนิดนึงค่ะ

อยากจะได้ข้อมูลดีๆจากครูก้อยติดตามได้ที่ไหนคะ
แล้วก็จะเจอครูก้อยไลฟ์ทุกๆวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทั้งพี่เจมส์ทั้งครูก้อยเลยนะคะ
หวังว่าพอหมดโควิดแฟนๆคงจะได้เห็นผลงาน
ได้เห็นพี่เจมส์ออกอีเวนต์ร้องเพลงโชว์สดๆแบบนี้นะ

ขอบคุณมากค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นช่วงไทยรัฐนัดคุยนะคะ

เราก็มีโอกาสคุยกันผ่านวิดีโอคอลแบบนี้แล้วค่ะ
นี่ก็เป็นการพูดคุยนะคะกับพี่เจมส์แล้วก็ครูก้อย
นี่ทั้งคู่ยังอยู่ที่นครศรีธรรมราชอยู่เลยนะคะ
เอาละค่ะหมดเวลาของช่วงไทยรัฐนัดคุยแล้วนะคะ กลับไปที่สตูดิโอค่ะ